อัปเดตข่าวคราวของคุณแม่ลูกสองอย่างแม่เบ้นพรชิตากันหน่อยนะคะ
ล่าสุดก็ควงสามีพี่มิคบรมวุฒิ
พร้อมกับลูกสาวคนโตน้องปรีมไปออกงานค่ะคุณ

ไปร่วมงานอีเวนต์แสดงสินค้าของเด็กเมื่อวันก่อนนี้เอง
เบ้นก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่บอกว่าเจ้าตัวกับสามีเนี่ยกำลังเครียด
กลัวว่าน้องปรางลูกสาวคนเล็กจะน้อยใจ
ที่พ่อกับแม่เนี่ยคอยโอแต่น้องปริมลูกสาวคนโต
เพราะว่าน้องปริมเนี่ยออกอาการห่วงคุณพ่อคุณแม่มาก
แถมบางทีนะน้องปริมยังแสดงอาการอิจฉาน้องสาวด้วยนะ
งานนี้นะคะพี่เบ้นบอกว่าเดี๋ยวตัดสินใจละ
จะไปปรึกษาคุณหมอเพื่อหาทางแก้ที่ถูกวิธีกับลูกสาวทั้งสองคนค่ะ
วันเราจะอยู่กับน้องปิมมาเยอะกว่า
เพราะว่าคนนี้เขาแบบเขาต้องการแล้วเขารู้เรื่องแล้ว
แต่ว่าพอเป็นตัวเล็กอย่างนี้เขาก็จะ
เขาอาจจะยังรู้เรื่องน้อยหน่อยความที่ไม่รู้เรื่องอะ
เวลามองหน้าเขาเขาก็จะเห็นนะว่า
เออทำไมแม่ไม่กอดเขาอะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีตาแบบที่น่าสงสาร
พอเราไม่ได้แบบไม่ได้เล่นกับเขา
หรือทุกคนไปอุ้มน้องหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะ

เพราะว่าเวลาที่เวลาที่พี่ปิมอยากได้แม่

จะเริ่มถามหมอว่าควรจะต้องทำยังไง
ก็เดี๋ยวจะต้องรอปรึกษาคุณหมอหาวิธีแก้นะคะ

ว่าทำไมคุณแม่ถึงต้องไปดูแลน้อง

ยังเด็กอยู่ทั้งคู่ไงก็พูด
อันนี้ก็เป็นเรื่องปัญหาในครอบครัวที่ต้องคอยแก้ไขกัน

ถูกต้องแล้วนะคะก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้นี่แหละนะ